ยังคงมีบริการเรื่องของการเกณฑ์ทหารมาฝาก อืม
การจับใบดำใบแดงก็ว่ากันไปเพราะว่า
หลายพื้นที่ก็จะมีสีสันมา
มีทั้งคนสวยไปมีทั้งพระสงฆ์ไป
บางทีพระสงฆ์ก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
ไปเริ่มดูกันก่อนที่แรกไปติดตามว่า
คนนี้เขาได้ใบดำหรือว่าใบแดงครับ

โอ้โหพระสงฆ์ก็ต้องจับเหมือนกัน
ครบเกณฑ์ได้ใบแดงไปค้นเฮทั้งฮอทีเดียว
เป็นนาทีที่พระรุ่งเรืองธารโสธร
เป็นพระลูกวัดชื่อว่าวัดพันปี
ก็ยื่นให้ท่านทหารเขาประกาศผลก็แดงสมใจแล้วฮะ
ต้องศึกไปรับใช้ชาติท่ามกลางเสียงเฮลั่น

อยู่ที่โรงยิมสนามกีฬากลางจังหวัดพิศนุโลก

ของเขตพื้นที่อำเภอเมืองพิสุนุโลก
ตรงนี้มีหกตำบลก่อนจับฉลาก
ก็ได้นิมนต์พระรุ่งเรืองเนี่ยเขย่าหายก่อน

เขตไหนเขามีพระไปจับด้วย

เพื่อให้สลากใบดำใบแดงมันคละกัน
สุดท้ายคนเจิมก็คือพระรูปนี้

จากจำนวนพระพิสุที่ไปคัดเลือกสี่รูป
ผลปรากฏว่าพระรุ่งเรืองจับได้ใบแดง
ส่วนอีกสามรูปใบดำทั้งหมดเลยครับ
เจิมเองแล้วได้ใบแดงอยู่คนเดียวนะฮะ
นางการวิพาธารโสธรแม่ของพระรุ่งเรืองก็บอกว่า
พระลูกชายเนี่ยอยากเป็นทหารอยู่แล้ว

เลยขอร้องไม่ให้ไปไม่ให้ไปสมัครเพื่อจับใบแดง
แต่รู้สึกดีใจกับลูกชายมากเลยนะว่าทหาร
ครั้งนี้พระลูกชายได้เป็นทหารสมใจ
ตอนแรกคือพ่อไม่อยากให้ไปแต่แม่อยากให้เป็นนะฮะ

ส่วนที่หอประชุมอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำนะฮะ
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนนะครับ

เป็นผู้บังคับการกองพันธ์เสนารักษ์ที่สาม
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
ก็เป็นประธานกรรมการในการตรวจคัดเลือกทหารนะครับ

ก่อนจะเริ่มการจับสลาก
ก็นิมนต์พระหนึ่งรูปในสามรูปที่ไปเกณฑ์ทหาร
ก็คือพระวุฒิชัยนินโคกสูง

สวดมนต์อวยพรนี่

เหมือนเดิมฮะเป็นคนทำพิธีจับได้ใบแดงซะเอง
โอ้ยแล้วต่อไปพระรูปไหนจะจะไปทำพิธีเจิมให้ล่ะ
เดี๋ยวก็ได้อีกสุดท้ายก็ต้องศึกแล้วก็ไปรับใช้ชาติกันต่อนะครับ
ตื่นเต้นท่ามกลางกองเชียร์เป็นญาติญาติณขณะเดียวกัน

นะเพราะว่าหมอภาคก็คุณผู้ชมจำได้เนอะฮีโร่ถ้ำหลวงนะครับ

ได้นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของการจับใบดำใบแดง